มาดูกันต่อค่ะพรุ่งนี้สิบเจ็ดมกราคมวันรวยของเราค่ะ

แน่นอนเราต้องไปส่องเลขเด็ดค่ะคนแรกที่นึกถึงฮีโร่ของเราเลยค่ะ
พี่บินบรรลือฤทธิ์นั่นเองค่ะนะคะก็
ไปร่วมงานบุญใหญ่พิธีผูกผ้าพันธศรีมานะคะตัดหวายลูกนิมิตนะคะที่วัดเนี่ยคุณผู้ชมที่จังหวัดอ่างทอง
ทำเอาชาวบ้านที่มาร่วมงานในวันนั้นตามไปส่องเลขเด็ด
ทะเบียนรถคุณผู้ชมที่ทั้งคู่เนี่ยเขานำของไปแบบว่าทำวงทำบุญนะคะ
ซึ่งเป็นรถตู้ป้ายแดงค่ะทะเบียนกไก่ห้าห้าศูนย์ห้าอุบลราชธานี
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่มีแค่คันเดียวนะแต่ละคันเนี่ยจะทะเบียนป้ายทะเบียนอะไรกันบ้าง

เข้ามาในกรุงเทพมหานคร ทะเบียนรถของผมก็
หนึ่งเจ็ดสาม อ่าแปดหนึ่งเจ็ดสามงวดที่ผ่านมาคือแปดหนึ่งเป็นรถที่ผมมอบให้กับมูลที่ร่วมกตัญญู
หลายคนก็ถูกถ้าอยู่ที่อุบลทะเบียนรถของผมมัน
ผมเนี่ยเกิดปี สองพันห้าร้อยห้า ด้วย มันก็เลยตรงกับรถ
ก็ทุกคนก็พยายามที่จะแบบจะส่องตรงนี้

ว่ากันไปนะคะตามมาติดกับคุณแมนการินมาที่บันเทิงไทยรัฐของเรา
นี่เขาเป็นแบบมีความรู้เกี่ยวกับการดูดวงผ่านตัวเลข
ก็เลยต้องถามนิดนึงนะคะว่ามีทริคยังไง
เห็นบอกว่าบอกดาราซุปตาหลายคนถูกมาแล้วนะ
ไปฟังนะคะทริคจากแมนการินกันเลยดีกว่าค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นงวดนี้ต้องใส่เสื้อผ้าสีไหน

เป็นเรื่องของการแบบนำโชคสีนำโชค
หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเอาตัวเลขมาต่อท้ายชื่อไลน์ก็ได้
ว่างวดนี้ต้องใช้ตัวเลขต่อท้ายชื่ออะไรเลขอะไร

อันนี้ก็คือจะเป็นเคล็ดลับในการทำให้มีโอกาสถูกลอตเตอรี่ได้ง่ายขึ้น นี่อยากจะบอกคุณแมนบอกดิ